คุณผู้ชมทีนี้ใครรอโครงการดีอยู่จากรัฐบาล
ชิมช็อปใช้แจกเงินกันไปเลย หนึ่งพัน บาทฟรีๆเที่ยวฟรีปลายปีนะคะ
โครงการที่พี่บินบรรลือฤทธิ์พูดถึงใช่ไหม?

คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะมีความคืบหน้าออกมาแล้วนะคะ
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็พูดถึงความคืบหน้า
มาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
ชิมช็อปใช้บอกว่าระบบงานแล้วก็แอปพลิเคชันต่าง
มีความพร้อมรองรับการเปิดรับลงทะเบียนประชาชนแล้ว
ไม่ใช่ว่าเขาแจกเงินสด หนึ่งพัน บาทให้เที่ยวฟรีนะ

มีขั้นมีตอนใช้เงินผ่านแอปพลิเคชัน

แต่รัฐมนตรีคลังบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมที่เป็นประชาชนอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป
ฟังดีเริ่มลงทะเบียนผ่าน
รับเงินเที่ยวทีฟรี หนึ่งพัน บาท
สำหรับ สิบ ล้านคนแรกได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน
เรื่อยไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน
ระบบสามารถรองรับการลงทะเบียนได้สูงสุด

การลงทะเบียนมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง.

จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนข้อมูลส่วนตัว

ซึ่งต้องไม่ซ้ำกับจังหวัดที่อยู่ในทะเบียนบ้านด้วยนะ

ผมอยากไปเที่ยวเชียงรายก็ไปกรอกไว้แบบนี้

ทีนี้เสร็จแล้วค่ะยืนยันข้อมูลเลย
ตอนนั้นตุ้มต่อมว่าฉันจะได้ไหมฉันจะได้ไหมเนี่ย

สามารถใช้ร่วมกับร้านค้าที่ร่วมรายการ
จังหวัดที่จะไปท่องเที่ยวเท่านั้น
แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วัน

สามารถนำไปซื้ออาหารเครื่องดื่มที่พัก

รวมทั้งสินค้าจากร้านทงฟ้าประชารัฐ
ล่าสุดค่ะมีผู้ประกอบการร้านทงฟ้า
มาลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการแล้วกว่า

คือก่อนหน้านี้เขาให้ร้านค้าเขาลงทะเบียนกันก่อนแล้ว

ตัวนะฮะยี่สิบสามกันยายนเริ่มต้นวันแรกในการลงทะเบียนครับ